ว่าช่วยช่วยดูแลตัวเองกันดี
เพราะว่าช่วงนี้งูเงี้ยเขี้ยวขอเยอะ
เราอ่านข่าวเรื่องของงูเลื้อยเข้าบ้านเข้าห้องน้ำ
เล้าไก่เล้าหมูเข้าไปทุกที่แล้วคุณผู้ชม
สัตว์มีพิษยังไงก็คือสัตว์มีพิษนะคะ
มันสามารถมาทำอันตรายเราได้นะคะ
สังเกตสังการะแวดระวังกันเอาไว้ให้ดีนะคะคุณผู้ชม
อยากให้ดูนี่ค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ระทึกเลยนะคะ
เนี่ยคุณเห็นไหมเราวงแดงไว้

มาเอาจักรยานเลยนะ จริงโยนจักรยานทิ้งเลยนี่นี่เลื้อยมาเห็นไหม ลักษณะเหมือนสุนัขไล่เห่า
พอทิ้งจักรยานงูมันก็ตกใจ
งูมันก็เลยเลื้อยหนีไปเหมือนกัน อุ้ย ครับ
คุณเรียกได้ว่าหวุดหวีดอันตรายนะแบบนี้นะ
ใครที่แบบขับรถจักรยานหรือเดินไปเดินมาในที่ที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมต้องสังเกตสังกาเอาไว้ดีดีนะโอ้โหขนลุกไปหมดเลย
แล้วเหตุการณ์นี้เขาเกิดขึ้นที่บริเวณสวนท้ายหมู่บ้านไร่ศิลาทอง
ตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปาง น้องคนนี้ชื่อว่าน้องอภิรักษ์
กันเอ้ยอายุสิบสามปีเองน้องเขาปั่นจักรยานมาในสวนเฉยอะ
อย่างที่บอกแหละว่ามาถึงจุดตรงนี้ก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลก
แล้วนี่มันคืองูเห่าอะแล้วคุณเห็นวิธีมันเลื้อยมาไหม
มันแผ่แม่เบี้ยแล้วคือมันจะมาฉกแล้วอะโชคดีมากเลยที่มันไม่ฉกน้องเขาไปอะคุณ
ฝากเตือนทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะอย่างที่บอกแหละ
ช่วงนี้งูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษเยอะเพราะว่ามันก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะ
ระวังรอบตัวเราให้ดีดีนะคะนี่ขนาดว่ามันไม่ได้บุกเข้าบ้านนะ
ขนาดว่าเราขับรถผ่าน แต่ธรรมชาติงู
มันนิ่งปุ๊บมันก็เลยไปก็อาจจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งของมัน